คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยมีให้ได้ติดตามกันอีก
แต่ว่าตอนนี้มาดูเรื่องราวความรักของคนกับน้องหมากันหน่อยค่ะ
คราวนี้ตามหาน้องหมาค่ะเจ้ากล้วยเชื่อม
แล้วดูสิหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูมากเลย
เจ้าของเขาเลี้ยงไว้สองตัว ปรากฏว่าเจ้ากล้วยเชื่อมที่อยู่เล่นอยู่หน้าบ้านเนี่ย
หายไปโอ้ยต้องมีการประกาศตามหากัน

ใครพบเจอน้องหมาเนี่ยรบกวนติดต่อกลับเจ้าของนะ
เป็นห่วงมากพาส่งมาคืนก็ได้ค่ะมีสินน้ำใจให้ห้าพันบาท
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเธอโพสต์ข้อความ
บอกว่าเจอแล้วขอบพระคุณทุกท่าน
คนเพชรชบูรณ์ใจดีคนเพชรบูรณ์ไม่เคยทิ้งกัน
เดี๋ยววุ้นคุณวุ้นคือเจ้าของน้องหมานะคะ
จะมาเล่าให้ฟังนะคะน้องเนี่ยคงขวัญเสียร้องคลางตลอดเลย
ทีนี้ เราก็มารู้ต่อมาว่าเจ้ากล้วยเชื่อมเนี่ย
ถูกวัยรุ่นเขาอุ้มขึ้นรถแล้ววัยรุ่นเนี่ย
ไปทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภออำเภอบึงสามพัน
ห่างจากจุดที่น้องวิ่งเล่นแล้วหายไปเนี่ยประมาณเกือบร้อยกิโลเมตรนะ
พอเอาน้องไปมีการไปบอกกับเจ้าของร้านอาหารด้วย
บอกว่าเนี่ยพวกเราไม่มีตังค์จ่ายค่าอาหาร อ่า
เพราะที่แรกเขาถามว่าจะเอาไหมน้องหมาตัวนี้เดี๋ยวเขาขายให้
วัยรุ่นที่เขาเป็นลูกค้าจะขายให้ที่ร้าน
ร้านเขารักหมาเขาบอกพี่ไม่มีตังค์หรอก
งั้นเอาแลกกับค่าอาหารมื้อนี้ได้ไหม สองพัน กว่าบาท
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยเจ้าของร้านอาหารเขาก็เลยรับน้องหมามา
พอไปตรวจสอบดูเอ้าในเฟซบุ๊กมีการโพสต์
ประกาศว่าน้องหมาตัวนี้หายไปก็เลยรู้ค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางนางสาวชัชนีคงเมืองอายุสามสิบแปดปี
เป็นเจ้าของร้านค้าไม้หน้าค่ายพ่อขุนผาเมืองเนี่ย
เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะบอกว่าเธอเนี่ย
เลี้ยงสุนัขพันธ์ไซเบเรียนอยู่สองตัวมีเจ้ากล้วย
กล้วยทั้งสองตัวเลยค่ะตัวหนึ่งกล้วยเชื่อมตัวหนึ่ง
ตัวที่หายคือกล้วยเชื่อมนะวันเกิดเหตุอะ
ก็ปล่อยกล้วยเชื่อมกล้วยฉาบวิ่งเล่นอยู่หน้าลานบ้าน
แล้วก็คิดว่าน้องอาจจะวิ่งตะเลิศออกไปข้างนอก
เจ้ากล้วยเชื่อมเนี่ยเป็นสุนัขเพศเมีย
อายุหกเดือนเท่านั้นเองค่ะแล้วเขาก็หายไป
คนในโซเชียลก็ช่วยกันแชร์ ทางด้านนายนายกนายกริชคงเมือง
ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเป็นอาของคุณชัชนี
ก็มีการโพสต์ขอให้โซเชียลช่วยตามหาด้วย
แล้วหลังจากนั้นสองวันค่ะมีเจ้าของร้านอาหาร
ชื่อว่าคุณกุ้งเจ้าของร้านอาหารคุณกุ้งนะ
ก็คือนายภัยบูลน้อยคำมีโทรศัพท์มามาแจ้งกับคุณชัชนี
บอกว่าเนี่ยเจ้ากล้วยเชื่อมอยู่ที่ร้าน
คุณชัชนีเนี่ยโอ้โหคิดถึงมากรีบขับรถไปที่บึงสามพัน
อยู่ห่างจากบ้านเนี่ยประมาณร้อยกิโลเมตรแวบแรกนะ
ที่เขาเจอหน้ากันนะกล้วยเชื่อมก็จำหน้าเจ้าของได้
มันกระโดดโผล่เหมือนกับกอดคุณชัชนีทันทีเลยค่ะ
คุณชัชนีนะบอกว่านี่วินาทีนี้ร้องไห้กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
ดีใจแบบสุดสุดเลยแล้วเจ้าของร้านเขาก็เล่าให้ฟังไง
บอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มีลูกค้ามากลุ่มหนึ่งมาประมาณ หกถึงเจ็ด คน ก็เป็นวัยรุ่นเนี่ยแหละ คงเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เขาค้อช่วงวันหยุดเนี่ยนะคะเขาก็ขับกระบะวีโก้สีดำมา แวะมาทานอาหาร แล้วหนึ่งในกลุ่มก็พูดคุยกับคุณไพบูลย์เจ้าของร้านอาหารนะ
บอกว่าเนี่ยครับพวกผมเนี่ย ญาติที่เขาค้อเนี่ย
เขาให้สุนัขพันธ์ไซเบเรียมาหนึ่งตัวแต่ว่าผมอะ
เอาไปเลี้ยงที่หอผมไม่ได้หรอกหอผมเขาไม่ให้เลี้ยง
เออคุณลุงสนใจไหมล่ะรับเอาไว้ไหมครับเลี้ยงเอาไว้ไหม
ก็พยายามที่จะเสนอขายเจ้าสุนัขตัวนี้ให้กับคุณภัยบูล
แต่คุณภัยบูลบอกว่าอุ้ยไม่มีตังค์หรอกทีนี้วัยรุ่นเขาก็เลย
เอาอย่างนี้ได้ไหมคุณลุงพวกเรามากินข้าวกันที่ร้านคุณลุง
งั้นคุณลุงไม่ต้องจ่ายตังค่าน้องหมาให้เรา
แต่คุณลุงให้เราทานฟรีได้ไหมแลกกับอาหารมื้อนี้
ประมาณสองพันบาท เออ ได้กินฟรีด้วยนะ
เขาก็บอกแบบนี้ทีนี้ด้วยความที่คุณภัยบูลเนี่ย
เป็นคนรักสุนัขไงเห็นแบบนี้ก็เออโอเค
รับข้อเสนอนี้รับสุนัขเอาไว้เลี้ยงจนตอนกลางคืน
ภรรยาของคุณภัยบูลก็เล่นเฟซบุ๊กไปปกติทีนี้คนที่นั่นเขาแชร์กันเยอะมากเลย
คุณทัศนัยแชร์เรื่องราวของเจ้ากล้วยเชื่อมเนี่ยนะคะเสร็จแล้วก็เลยอ้าว
สุนัขนี้เป็นของหลานสาวว่าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นี่
เลยรีบโทรศัพท์ติดต่อเลยแล้วก็บอกว่าตอนนี้กล้วยเชื่อมอยู่ที่ร้านเขา
เดี๋ยวเขาจะรีบเอาไปส่งทีนี้เจ้าของเนี่ยเขาก้มกราบขอบคุณเลยนะ
แล้วกอดสุนัขร้องไห้ด้วยความดีใจส่วนคุณภัยบูลเองก็รู้สึกแบบอื้อหือ
อิ่มใจเห็นแบบนี้ความรักความผูกพันระหว่างเจ้าของกับน้องหมา
คุณภัยบูลก็น้ำตาคลอเหมือนกันนะคะทีนี้เจ้าของน้องกล้วยเชื่อมก็บอกว่า
ตำรวจเนี่ยติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อตามหาเลยหัวขโมยมาดำเนินคดี
แต่ก็ยังเปิดโอกาสนะคือเขาโพสต์เฟซบุ๊กเลยค่ะ
ว่าใครที่เอากล้วยเชื่อมไปแม้ว่าตอนนี้จะได้คืนมาแล้วก็ตาม
แต่เขาอยากให้วัยรุ่นกลุ่มนั้นน่ะถ้าเกิดว่ามาขโมยน้องไปเนี่ยนะ
ติดต่อมา มากล่าวขอโทษมาสำนึกผิดแต่ถ้าเกิดไม่ติดต่อมา
เดี๋ยวจะให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
ไปตามตัวมาแล้วถ้าเกิดว่าถึงตอนนั้นเนี่ย
ไม่ให้อภัยแล้วนะจ๊ะจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วจะไม่เจรจาใดอีกต่อไปด้วย